ต่อที่เรื่องของภัยแล้งตอนนี้ภัยแล้งเนี่ยมาเยือนเรียบร้อยแล้วทั้งภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางน้ำท่าไม่ค่อยจะมีแล้วนะโดย
จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้ชาวบ้านต้องช่วยกันไปหาน้ำเนี่ยสูบเข้าไปนาข้าวเพราะข้าวเนี่ยกำลังตั้งท้องเพราะว่าตอนนี้ไม่มีน้ำ
มันเดี๋ยวจะยืนต้นตายนะฮะเอาไปดูแต่ละพื้นที่แต่ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปดูชาวบ้านในพื้นที่สามตำบลนะฮะในเขตอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับเขาต้องลงขันกันเอาเงินเนี่ยลงมากองรวมกันหมายถึงว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะนำรถแบ็คโฮเนี่ยไปขุดบริเวณปากคลองเพื่อชักน้ำจากริมแม่น้ำปิงเนี่ยให้มีช่องทางเนี่ยไหลเข้าไปนะเข้าไปคลองสาขาได้สะดวกมากขึ้นหลังน้ำในแม่น้ำปิงลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเราเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะระดับน้ำเนี่ยลดลงต่ำ
ผลจะมีน้ำทำการเกษตรกว่า หกพัน ไร่ ซึ่งช่วงนี้นาข้าวกำลังตั้งท้องต้องการน้ำไม่งั้นข้าวก็ตายนะครับ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาภัยแล้งในหลายพื้นที่ของจังหวัดก็ขยายวงกว้างออกไปมากขึ้น
ชาวบ้านในตะบนหนองมะนาวนะฮะอำเภอคงอยู่ที่สามหมู่บ้านกว่าสองร้อยหลังคาเรือน

ถึงขั้นกับต้องซื้อน้ำเลยนะฮะจากรถที่เขาไปเล่ขายน้ำนี่แหละ
ราคาถังหนึ่งก็ถังละหนึ่งร้อยนะซื้อมากก็จ่ายมากซื้อน้อยก็จ่ายน้อย
ต้องซื้อเอาไว้ใช้กันแล้วคุณผู้ชม
ชาวบ้านบอกว่าภัยแรงปีนี้มาเร็วกว่าทุกปีนะครับ
ส่งผลให้น้ำในสระน้ำสาธารณะที่ใช้สำหรับผลิตน้ำปลาปลามันแห้งขอดไป
ไม่สามารถสูบน้ำขึ้นมาผลิตน้ำปลาปลาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านได้
ขณะที่พระพิสุขสงฆ์ภายในวัดชื่อว่าวัดบ้านหมันได้ร่วมกันทำ ลงทุน
ขุดบ่อน้ำบาดานเอาไว้ในวัดเลยเพื่อสูบน้ำขึ้นมาใช้ให้ชาวบ้านได้ใช้สอยกัน
แล้วก็เป็นการบรรเทาความเดือบร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ลงพื้นที่ไปช่วยอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดกรสินครับ
สถานการณ์น้ำที่เขื่อนลำเปล่าลดลงอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดก็มีปริมาณน้ำอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบหกล้านลูกบาทเมตร
จากปริมาณกักเก็บอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาทเมตร
หรือว่าร้อยละสามสิบแปดของความจุอ่าง
นายพงศักดิ์ณสอนผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปางบอกว่า
ปริมาณน้ำที่ลดลงเนี่ยจะสามารถหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตร
ในเขตชลประธานได้ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ไร่
ครอบคลุมพื้นที่สามหมื่นครอบครัว
แล้วก็ส่งน้ำเข้าอ่างห้วยศรีทน
เพื่อเป็นการผลิตน้ำปลาปลาให้ชาวบ้านเมืองกรสิน
ทั้งนี้แผนการจัดการน้ำของเขื่อนลำเปล่านั้นจะส่งไปยังพื้นที่การเกษตร
แล้วก็ลำน้ำธรรมชาติประมาณวันละ ห้าจุดเจ็ดแปด ล้านลูกบาทเมตร
ซึ่งจะทำให้ในพื้นที่ของร้อยเอ็ดยะโสธรได้รับประโยชน์ไปด้วยนะครับ
ทำให้น้ำมีพอถึงเดือนมิถุนายนนี้
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันสำรองน้ำไว้ใช้ช่วยกันประหยัดน้ำ
เพื่อให้น้ำมีใช้เพียงพอตลอดช่วงหน้าแรงทั้งเรื่องของการทำการเกษตรแล้วก็การอุปโภคและก็บริโภคนะครับ